ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะให้คุณผู้ชมดูพฤติกรรมของเจ้าสุนัขพิษบู
พันพิษบูสองตัวกันหน่อยนะคะเอาพูดถึงพิษบูก่อนละกัน
นิสัยเขาเนี่ยจริงจริงแล้วดุร้ายแต่บางตัวไม่ดุร้ายเพราะว่าเจ้าของเนี่ย
มีการฝึกเป็นอย่างดีเนี่ยนะคะเจ้าพิษบูสองตัวที่จังหวัดกำแพงเพชร
มันแอบเข้าไปในเล้าไก่ชนของชาวบ้านกัดไก่ตายไปสามสิบตัวคุณ โอ้โห
สามสิบตัว แล้วเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็คิดหาวิธีที่จะไปเอาตัวมันออกมานะ
ผู้สื่อข่าวได้ข่าวก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกันเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปจัดการเจ้าพิษบูสองตัวนี้เป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกำแพงเพชรแหละ
เขาก็ไปนี่แหละแจ้งเหตุรับแจ้งเหตุใช่ไหมเขาก็ไปเลยนะคะ
เจ้าพิษบูสองตัวมันนอนอยู่ในเล้าไก่ค่ะตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งนะคะ
ข้างกันเจอซากไก่เพียบเลยค่ะเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ ตอนแรกเนี่ยต้องใช้ลูกดอกยิงยาสลบ
เข้าที่ข้างลำตัวของมันก่อนให้มันสงบลง
เพราะเกรงว่าชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงที่ไปยืนดูเหตุการณ์เนี่ย
เดี๋ยวจะถูกมันวิ่งออกมากัดเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นค่ะใช้ ลักษณะแบบเนี้ย
คล้องตัวมันแล้วก็เอามันใส่กรงไปจากนั้นเจ้าหน้าที่ค่ะ
จับมันไปแล้วก็ติดต่อเจ้าของให้มารับคืนนะคะ
นายติรพัฒน์โปรยเงินอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะผู้เสียหายเล่าว่ากลางดึก
ได้ยินเสียงไก่ร้องเสียงดังเลยก็เลยเดินออกมาดูที่เล้าไก่พบว่า
เจอมันแล้วอะเนี่ยสองตัวมันมากันสองตัวอยู่ในเล้าค่ะ
ก็เลยโทรศัพท์ทำหน้าเศร้าทำหน้าเศร้าซึมซึมซึม
โทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วก็ประสานงานไปที่ประสุทธิ์ให้เข้ามาตรวจสอบ
และช่วยกันจับมันก่อเหตุตอนกลางคืนแต่กว่าจะจับมันได้เนี่ย
ก็คือช่วงเช้าเนี่ยเห็นซากไก่ไหมมันไม่ได้กินนะคะ
มันกัดให้ตายเฉยอะ ลักษณะมันเล่นเนี่ยนะคะ เหมือนเล่นอะเนอะ
ฟังเสียงเจ้าของเล้าไก่ค่ะ ครับแต่หลังจากนี้จะทำยังไงต่อครับ
ไม่รู้จะทำไงครับก็ตามหาเจ้าของก็ไม่เจอแล้วอะ
รอเจ้าของมารับนะครับ รับหมากลับ ก็ ต้องเริ่มเลี้ยงใหม่
หมดเลยตายหมดเลยลูกกงลูกไก่ลูกเพาะตายหมดเลยแต่อยากให้เขามารับผิดชอบไหมครับ
พอมันตายหมดเลยไก่เลี้ยงตีไก่ลูกเพาะ ไก่ลูกยับอะไร

ก็ยังไงก็ถ้าเจ้าของดูอยู่ก็ ให้มารับผิดชอบหรือมาคุยกันก่อนก็ได้ครับ
หมดเล้าเลยอะเกลี้ยงเลยอะตัวเล็กตัวน้อยลูกเจี๊ยบ
ตายหมดอะเออเจ้าของเจ้าของเล้าเขาบอกว่าคงต้องเริ่มใหม่อืม
คงต้องนับหนึ่งใหม่กันนะคะมีรายงานว่าเจ้าของสุนัขติดต่อมายังผู้เสียหายแล้ว
ตกลงชดใช้ค่าเสียหายคุณหลายหมื่นเลยอะ หลายหมื่นเลยนะคะ ครับ
โดยเจ้าของเล้าไก่เขาก็ไม่ติดใจเอาความแต่อย่างใดหลังจากนี้ค่ะ
เขาก็ต้องเริ่มนับหนึ่ง แต่เจ้าของหมาก็ไปช่วยเขาหน่อยเถอะครับ
เยียวยาเขาหน่อยแล้วกันเนอะ ใช่ค่ะ